ศิษย์

สวัสดีครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
ตอนนี้ใครที่กำลังจะวางแผนออกจากบ้านไปเล่นน้ำสงกรานตามจุดต่าง
ต้องระวังกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศร้อนรวมไปถึงความแปรปวนลักษณะอากาศ
อย่างเช่นพายุฤดูร้อนที่กรมบุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้ามีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
สภาพอากาศภาพรวมทั่วไทยวันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพอากาศตลอดเทศกาลสงกรานครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าหลายจุดในพื้นที่นั้น
ยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนละอุอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะหลังเที่ยงนี้ไปครับอุณหภูมินั้นสูงขึ้นนะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิตอนนี้
อากาศร้อนถึงร้อนจัด ร้อนจัดก็คืออุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป
ปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมนะครับที่ทำให้เกิดความร้อนละอุแบบนี้
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศอ่า
ขออภัยนะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะครับ
หย่อมความร้อนที่ยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นความร้อนสะสมแบบนี้จึงทำให้หลายจุดหลายพื้นที่
ต้องเจอกับสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัด
มาดูภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วงบ่ายวันนี้พบว่าหลายพื้นที่นั้นกลายเป็นสีม่วงนะครับ
ก็คือสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียตขึ้นไป
จุดที่จะร้อนเป็นพิเศษก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
อีสานตอนล่างภาคอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
สูงสุดวันนี้ยังคงไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายครับก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิทั่วไทยนั้นยังคงร้อนระอุเหมือนเดิมนะครับ
ยังมีแนวโน้มว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียตในช่วงบ่ายเช่นเดียวกัน
นี่คือภาพรวมของอุณหภูมิความร้อนที่จะได้เจอกันในช่วงระยะเวลาเทศกาลสงกรานต์ สามถึงสี่ วันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องเน้นย้ำก็คือเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากพายุฤดูร้อนนะครับ
มีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่ต้องเฝ้าจับตาแล้วก็จะมีบทบาทต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยอย่างมากเลยทีเดียว
ปัจจัยมีถึงสามปัจจัยเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแปรปรวนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
อย่างแรกก็คือกระแสลมนะครับที่จะมีการพัดมาปะทะกันระหว่างกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกนะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ในขณะที่ก่อนหน้านี้เมืองของเรานั้นถูกปกคลุมด้วยกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ
สองกระแสลมนี้พัดเข้ามาปะทะกันหรือว่ามาสอบกันทำให้เกิดการยกตัวของความชื้นในอากาศ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นได้นะครับ
หากความชื้นมากเพียงพอก็สามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับบริเวณตอนกลางของประเทศต้องระวังปัจจัยเหล่านี้ที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดลูกเห็บตก
การว่าในช่วงวันศุกร์นี้จะมีการแผลลงมาปะทะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือจะแผลลงมาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ถ้าหากแผลลงมาแบบนี้ตามที่ได้คาดการไว้ช่วงวันศุกร์นั้นอาจจะมีลูกเห็บตกรวมไปถึงฝนฟ้าคะนองในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ครับคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
แผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะสังเกตว่าสีฟ้าๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
แผ่ลงมาแผ่ลงมานะครับลักษณะเช่นนี้เองอากาศเย็นที่แผ่ลงมามาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิมนั้นก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศดังกล่าวได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับ
หาที่หลบที่ปลอดภัยที่มั่นคงแข็งแรง
อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นไม้รวมไปถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
นี่คือสภาพอากาศที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
สำหรับเทศกาลสงการก็ขอให้คุณผู้ชม
มีความสุขกับเทศกาลสงการแล้วก็ปีใหม่ไทยด้วย
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้
เดี๋ยวกลับไปติดตามข่าวสารอื่นกับสองสาวกันต่อเลยนะครับ